คุณผู้ชมคะวันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวตัวใหญ่เลยค่ะ
โอ้โหเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงเลยนะคะ
กรณีการที่กองทัพเรือจะซื้อเรือดำน้ำจากจีนสองลำ
และมูลค่าน่ะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งก็เพิ่งจะผ่านมติของอนุกรรมธิการครุพันธ์ไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
แต่ทีนี้กระแสที่มันออกมาโอ้โหจะใช้งบปีหกสี่
เป็นปีที่เผาจริงเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจประเทศกำลังตกต่ำแบบนี้

วันนี้ค่ะทางกองทัพเรือมีการแถลง
แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์เรื่องนี้กันแบบเข้มข้น
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
เชิญค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อมีเรื่องใหญ่ข่าวใหญ่
ขีดเส้นใต้ก็มีหน้าที่อธิบายให้เข้าใจว่า
ที่ไปที่มาของข่าวนี้มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วมันจะไปยังไงต่อ วันนี้อย่างที่บอกครับ
เรื่องการซื้อเรือดำน้ำกลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกทีหนึ่ง
ไม่เฉพาะแต่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรอก เกือบทุกฉบับเลย
วันนี้ เอาข่าวนี้มาพาดหัวใหญ่แปลว่า สื่อมวลชนมองเห็นเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่
เพราะมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวจากกรรมธิการ
งบประมาณโดยเฉพาะในชั้นอนุกรรมธิการ
อนุกรรมธิการเนี่ยเขาลงมติกันตอนแรก
ฝ่ายที่เห็นด้วยที่จะให้ผ่านงบซื้อเรือดำน้ำสองลำ
ลำที่สองลำที่สาม สองหมื่นสองพันห้าร้อยล้าน
ฝ่ายเห็นด้วยมีสี่เสียงฝ่ายไม่เห็นด้วยก็มีสี่เสียง
สุดท้ายขึ้นมาประธานกรรมธิการอนุ
ชั้นอนุเนี่ยตัดสิน เป็นห้าต่อสี่
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเมื่อคณะอนุกรรมธิการ
ส่งเรื่องไปถึงกรรมธิการงบประมาณชุดใหญ่
ถ้ากรรมธิการงบประมาณชุดใหญ่ เจ็ดสิบกว่าคนเห็นด้วย
ก็แปลว่ากรรมธิการผ่าน ก็รอว่าถึงชั้นที่กรรมธิการ
จะเอางบประมาณเข้าไปสู่การพิจารณาของสภาชุดใหญ่
เขาเรียกว่าวาระสองวาระสาม ถ้ากรรมธิการเสียงได้รับเสียงโหวต
จากสสในสภามากกว่าก็แปลว่างบประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน
ในการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามก็ผ่าน
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติว่า กรรมธิการเสียงข้างมากก็คือ
กรรมธิการที่มาจาก ซีกฝ่ายรัฐบาล
สสเสียงข้างมากก็มาจาก ซีกรัฐบาลเว้นแต่ว่าเรื่องนี้ให้คอยจับตาดู
เพราะมีพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์มีท่าทีที่ไม่เห็นด้วย
อันนี้ก็ต้องลุ้นต่อไป คำถามตามมาว่าประเด็นที่ถกเถียงกันเป็นเรื่องอะไร
ก็เป็นเรื่องเหตุผลเดิม ที่เราได้ยินมาแล้ว สองสาม ปีนั่นแหละครับ
เหตุผลของฝ่ายกองทัพเรือ ซึ่งเขาจะตั้งโต๊ะแถลงบ่ายโมงครึ่งวันนี้
ก็หนีไม่พ้น กับเหตุผลที่เราเคยได้ยินมาก็คือว่า
นี่เป็นเรื่องการเตรียมการทางยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเล
ตอนหลังก็บวกเรื่องการที่จะปกป้องดูแลทรัพยากร ทางทะเลของเราเข้าไปอีก
แล้วเขาก็จะบอกว่าที่ตกลงซื้อวันนี้สองลำหลังเนี่ย
ตกลงซื้อวันนี้อีกสิบปีถึงจะได้ใช้ต้องเตรียมการไว้
แล้วเขาก็จะบอกว่างบประมาณที่จะใช้เนี่ย เป็นงบประมาณในส่วนของกองทัพเรือ
เขาไปกระเบียดกระเสียนไปจัดสรรกันเองเขาไปตัดโครงการอื่นแล้วเอามาซื้อเรือดำน้ำ
ไม่เกี่ยวกับงบประมาณที่จะเอาไปใช้ส่วนอื่นของประเทศ เป็นเรื่องของเขาว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็เป็นงบประมาณผูกพันคือเงินผ่อน ฟังอย่างนี้ก็แปลว่า เขาไปจัดการกันเองไม่กระทบอะไรกับงบประมาณประเทศ
อันนี้คือเหตุผลส่วนเหตุผลของฝ่ายค้าน ก็เดิมๆครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็ได้ยินมาจน หลายครั้งแล้วว่า ทำไมจะต้องซื้อ ทำไมจะต้องซื้อ ซื้อไปรบกับใคร
ซื้อไปรบกับใครเรื่อง แล้วก็ ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ทำไมจะต้องซื้อ เรือดำน้ำ แล้วก็ถัดมา เหตุผลทางการเงินและเศรษฐกิจของประเทศ
ถัดมาก็เป็นประเด็นที่เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาในช่วงเวลานี้ก็คือว่า เป็นช่วงเวลาที่เรา ได้รับผลกระทบจากโควิด เศรษฐกิจกำลังเข้าสังกัดวิกฤต
การเงินการคลังกำลังวิกฤต ประชาชนกำลังลำบากทุกหย่อมย่า ทำไมจะต้องซื้อ เรือดำน้ำเอาในช่วงนี้
เก็บเงินไว้แก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ดีกว่าหรือ
นี่ แล้วทีนี้จะมีข้อสังเกตตามมาจากฝ่ายค้านก็คือว่า
ความไม่ชอบมาพากลที่นายกเคยบอกว่า ซื้อสองลำจีนเขาแถมให้ลำหนึ่ง
เป็นออปชั่นพิเศษ ฉะนั้นในวงเงินสามลำเนี่ย สามหมื่นหกพัน ล้าน
ทั้งสามลำ ไม่ใช่สองแถมหนึ่งเออมันยังไงกันแน่
จี คือรัฐบาลต่อรัฐบาล ถ้า จี ทู จี รัฐบาลต่อรัฐบาลเนี่ย
ไม่มีใครได้เงินทอนไม่มีใครได้เปอร์เซ็นต์
แต่เขาบอกว่ามันจีทูจีได้ยังไงเพราะฝั่งจีนที่ลงนามเนี่ย
ไม่ใช่ตัวแทนของรัฐบาล ฝั่งไทยที่ลงนาม
เสนาธิการทหารเรือซึ่งเป็นผบทรตอนนี้ไปลงนาม
ก็ไม่น่าจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยของฝั่งไทย
ถ้าเป็นตัวแทนของฝั่งไทยต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
หรือรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ใช่เสนาธิการทหารเรือ
ฉะนั้นเรื่อง จี ทู จี เป็นข้อสงสัย ของฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ฝ่ายกองทัพก็บอกว่าจะมีผลกระทบตามมามากมายมหาศาล
นี่กองทัพเขาว่านะ แต่ว่า เรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยในเวลาต่อมาว่า
ไม่ได้เขียนว่าจะต้องซื้อลำที่สองลำที่สามตามมาด้วย
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่ได้ผูกพันไว้ในแง่ธุรกิจการค้า
มันไม่ใช่ข้อตกลงมันไม่ใช่สัญญามันไม่มีผลผูกพันใด
อันนี้เขาบอกว่าฟังไม่ขึ้น นี่ไงครับคือเหตุผล หลักๆเหตุผลเดิมๆ
ทั้งฝ่ายที่อ้างว่าจำเป็นจะต้องซื้อกับฝ่ายที่อ้างว่าไม่จำเป็นต้องซื้อ
เพื่อความเป็นธรรมผมเอามาฉายภาพ ให้ดูทั้งสองฝั่ง ว่าแต่ละฝั่งคิดยังไง
แต่ประเด็นมาถึงวันนี้ การคัดค้าน เรื่องนี้มันจะไปเป็นส่วนหนึ่งบวกเข้าไปในการประท้วง ของประชาชนปลดแอก
ซึ่งมีนักเรียนมัธยม ที่เรียกกันว่าขาสั้นกับโรงพยาบาลเนี่ย เพิ่มเข้ามาด้วย เพราะอะไรครับ
เด็กเขามีเหตุผลว่าผู้ใหญ่ที่ลงนามจัดซื้อไว้วันนี้ ก่อหนี้ก่อสินให้ประเทศ
คนที่จะมาใช้หนี้ใช้สินให้ประเทศ ไม่ใช่ผู้ใหญ่รุ่นนี้ ถึงเวลานั้นผู้ใหญ่รุ่นนี้ไปอยู่ไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้
แต่คนที่จะต้องมารับภาระเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการใช้หนี้ใช้สินเรื่องผ่อนเนี่ย เป็นคนรุ่นหลัง
ก็เป็นคนรุ่นที่เขา เขากำลังประท้วงอยู่เวลานี้นี่เขามีเหตุผลนะครับ
เขามีเหตุผลเติมเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้น การจัดซื้อเรือดำน้ำ อีกสองลำที่เพิ่มขึ้นมา
อันนี้น่าจะเป็นประเด็นบวกเข้าไปในทางการเมืองด้วย ประชาชนทั่วไปก็คงคิดในใจได้ว่า เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
บางคนบอกว่าพอถึงวันเด็ก เราก็จะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ได้มั่งไม่ใช้ใช้ไม่ได้มั่งมาโชว์วันเด็กกันทุกปี
เขาบอกว่าต่อไปในอนาคตอีกไม่นานเนี่ย เรือดำน้ำเนี่ยจะเอามาโชว์วันเด็กเท่านั้นแหละ
อันนี้หมายความว่าจะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้แต่จะมีมีเรื่องที่จะเอามาโชว์วันเด็กได้เพิ่มขึ้นคือเรือดำน้ำ
ทั้งหมดเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ฟังว่า ท่านฟังเหตุผล ของฝ่ายที่เขาชี้แจง แล้วบ่ายโมงครึ่งวันนี้ก็จะชี้แจงซ้ำอีก
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องร้อนแรงที่ต้องจับตามองทั้งสัปดาห์เลยนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
แล้วก็ในฝากฝั่งของทนายอานนท์เขามีการโพสต์ออกมาแล้วนะฮะ
บอกว่าโอ้โหเรือดำน้ำ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
นี่คือเหมือนกับถุยน้ำลายลดคนทั้งประเทศ

แล้วก็คนที่จับตามองเรื่องเศรษฐกิจก็บอกว่า
เศรษฐกิจไตรมาสสามของปีนี้ก็ยังลดลงต่อเนื่องต่อเนื่อง
จากไตรมาสสองแต่ทีนี้การใช้เงินของรัฐบาล
อย่างที่ได้เป็นข่าวอยู่เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ